พาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวการเมืองกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการรวมพลครั้งแรกยกแรก
ไปรวมตัวกันแสดงพลังนะคะ ซึ่งเรื่องนี้พรรคร่วมรัฐบาลก็บอกว่าอยากให้
นายธนทรใช้เวทีสภาในการส่งเสียงในการแสดงออกซะมากกว่านะคะ
ส่วนวันนี้ความเคลื่อนไหวค่ะนายธนทรเดินสายร่วมงานในจังหวัดยโสธรนะคะ
ก็เหมือนไปรับฟังปัญหาพูดคุยจากประชาชนที่รับความเดือดร้อนเรื่องนโยบายแก้ไขปัญหาที่ดินค่ะ
โดยวันนี้นายธนทรเดินทางไปร่วมในเวทีรับฟังปัญหาที่ดินทรัพยากรที่พรรคอนาคตใหม่จัดขึ้น
ที่อำเภอเริงนกทาในจังหวัดยะโสธรนะคะ
ก็พูดคุยถึงปัญหาของแต่ละพื้นที่ ทั้งปัญหาการถูกขับไล่จากที่ดินทำกินจากนโยบายทวงคืนผืนป่า
ปัญหาผลกระทบจากการทำเหมืองแร่
ซึ่งเวทีนี้มีการรวมตัวกันของประชาชน ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสาน

แล้วก็มีสอสอพักอนาคตใหม่ในพื้นที่ภาคอีสานเข้าร่วมด้วย
ส่วนกรณีที่พักอนาคตใหม่จัดกิจกรรมกลุ่มปิด
เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลร่างพระราชบัญญัติรับราชการทหาร
พร้อมกับเตรียมทำเวิร์คชอปออกแบบแคมเปญ
รณรงค์ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหารนะคะ
ก็จัดเวทีคู่ขนานกันไปสองที่
ส่วนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
กลุ่มสมัชชาคนจนจัดงานมหากรรมรัฐธรรมนูลประชาชน
สร้างรัฐธรรมนูลใหม่เพื่อประชาธิปไตยที่กินได้
การเมืองที่เห็นหัวคนจน

ซึ่งเป็นผู้จัดงานวิ่งไล่ลุงเข้าร่วมด้วยนะคะ

ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนายธนทร
เป็นกิจกรรมเพื่ออนาคตของประเทศ
ให้ประเทศได้พัฒนาจริงสักที

วบคู่ไปกับการออกกำลังกายรักษาสุขภาพด้วย
ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้ปลุกม็อบ

ก็จะหากิจกรรมอย่างอื่นทำแทนด้วยค่ะ
ซึ่งในงานเสวนาก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เข้าไปสังเกตการณ์แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านของนายราเมฆรัตนาชเวงนะคะ

ก็มองว่าการชุมนุมของนายธนทร
เมื่อวานนี้ไม่ควรใช้กระแสมวลชนของตัวเอง
เป็นเครื่องมือในการกดดันการทำงานของศาลรัฐธรรมนูล
พร้อมเห็นว่าข้อความที่มีการชูในแผ่นกระดาษ
ในที่ชุมนุมโจมตีศาลและองค์กรต่างๆ
คือสิ่งที่ทุกคนเห็นแล้วไม่สบายใจ

อีกทั้งเหตุผลที่จะนำมาประกอบในการชุมนุม
ควรที่จะมีเหตุผลมากกว่านี้ดีกว่านี้
พรรคการเมืองควรเข้าสู่กติกาของบ้านเมือง

แล้วก็เข้าสู่วังวนเดิมนะ

เพราะว่าคุณธนทรก็พูดเอาไว้แล้วใช่ไหมว่า

นะคะเดี๋ยวรอดูกันต่อไป
บรรยากาศแล้วก็สถานการณ์ทางการเมืองในบ้านเรา